ถูกต้องค่ะเหตุการณ์ระทึกที่ว่าคุณผู้ชมคิดภาพตามนะ
คนเมา สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเมาแบบหนักเมาแบบพีคมากเลยนะ
ลุงคนนี้ขับรถมาผ่านตรงหน้าสถาบันการศึกษา
แล้วมีนักศึกษากำลังจะข้ามทางมาลาย

ชนแล้วสภาพมอเตอร์ไซค์ติดคาหน้ารถลุงไปแบบนี้เลย
ไปต่อด้วยนะฮะ

นักศึกษากำลังจะข้ามทางม้าลายตรงนี้ค่ะ

วงแดงนั่นน่ะคือลากมอเตอร์ไซค์มาด้วยอีกคันนึง

นี่มาชนรถชาวบ้านเขาตรงนี้อีกค่ะ
ไปต่อไม่หยุดก็มาชนนักศึกษาสาว
ที่เขากำลังเดินกลับบ้านเดินอยู่ดีข้างทาง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอุบัติเหตุกี่รอบเนี่ยรอบนึงนะหนึ่งนะ

อีกรอบนึง ไปต่อสิฮะไปต่อขอดูอีกคลิปหนึ่งครับ แล้วก็ไปต่อ
ไปต่อแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุอีก
คือมันกลายเป็นว่าทั้งคนทั้งรถอะรถก็เสียหายคนก็เจ็บค่ะ
แล้วนี่เอากล้องวงจรปิดมาให้ดูเห็นไหมนักศึกษาอยู่กับพื้นถนนตรงนั้นนะคะ
อีกคลิปหนึ่งคุณอีกคลิปหนึ่งที่ไปชนนักศึกษาผู้หญิงนะครับ
นี่เห็นไหมยังไปต่อแล้วก็มาชนนี่

แล้วก็ไปต่อเนื่องด้วยอีกคลิปหนึ่งที่ไปชนรถเก่งข้างทาง
ครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยที่ให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
สักสามช็อตเนี่ยจังหวะนี้ด้วยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกล้องวงจรปิดของศูนย์ควบคุมเทศบาลเมืองจันทบุรีเนี่ย
จับภาพได้ ลุงที่ขับ ฮอนด้า City เนี่ยไปชนมอเตอร์ไซค์
ตอนที่จอดรอให้นักศึกษาเดินข้ามทางม้าลายแล้วก็ไปชนนักศึกษาด้วย
ตอนนั้นเจ็บสามแล้วนะแล้วตอนที่ลุงขับหนี
เราให้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดมีมอเตอร์ไซค์วงอยู่ข้างหน้าเนี่ย

แล้วหลังจากชนรอบนี้แล้วเนี่ยลุงขับหนีต่อไป
มอเตอร์ไซค์ที่ติดอยู่ข้างหน้าก็ลากไปด้วยสักประมาณร้อยเมตรได้
แล้วไปชนน้องนักศึกษาผู้หญิงที่เดินอยู่ริมถนนนั้น

กระเด็นเลยนะเนี่ย แบบนี้โอ้โห ครับ ใช่น่ากลัวมากเลยนะ
หลังจากนั้นไปชนท้ายรถเก่งที่จอดอยู่รถคันขาวเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นลุงโดนจับกลุ่มตัวไว้ได้ค่ะ ครับ
นี่เกิดขึ้นตรงบริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะ
แล้วมันเกิดเหตุแล้วก็ต่อเนื่องลากมาเลยค่ะ
โมงเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมา

ใช่คนเจ็บน่ะ สามรายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์โดนชนเสียหายคันหนึ่ง
รถเก๋งที่จอดอยู่แล้วโดนชนท้ายนี่นี่คันขาวคันนี้อีกคันนึง
น้องนักศึกษาผู้หญิงที่เมื่อกี้เราเห็นภาพตอนชน
คุณน้องเลือดข้างในสมองต้องผ่าตัดด่วนเลยนี่ค่ะ
ส่วนคุณลุงที่ขับรถเนี่ยนะคือนายจำรูนอายุหกสิบห้าปี
เป่าซิวัดปริมาณแอลกอฮอลซิมันพุ่งไปใกล้จะไปแตะสามร้อย
เพราะปริมาณแอลกอฮอลมันอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายห้ามเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แล้วทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ตัวฝั่งผู้ต้องหาคือนายจำรูนใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกไปค่ะ
แค่ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวนี้ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะ
แล้วมันมีความคืบหน้าเพราะว่านักข่าวลงพื้นที่ไปที่หน้าวิทยาลัย
เขาเอาป้ายนะเป็นป้ายควบคุมความเร็ว

เพราะเราต้องลงดูนะว่าจุดอันตรายจุดนี้จะทำยังไงต่อ

กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรุณาขับช้า

เอามาตั้งไว้ก่อนถึงทางม้าลายสักสามสิบเมตรได้
แล้วก็มีการซ่อมมีการปรับปรุงทางเท้า
วันนี้นะเป็นวันหยุดบรรยากาศการจราจรแน่นอนค่ะ

แล้วการจราจรมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันนะคะ
ทีนี้น้องมุกอะน้องมุกนักศึกษาวัยสิบเก้าปีนางสาวณัฐรัตน์
ซึ่งตอนนี้น้องได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนที่ถูกลุงชนเนี่ยนะผ่าตัดตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมา

อาการก็เริ่มดีขึ้นรู้สึกตัวตอบสนองได้แล้วค่ะ
ตอนนี้น้องไม่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะ

เพราะว่าที่แรกก็เป็นห่วงเพราะอาการน้องหนัก

ยังไม่ได้ติดต่อมาพูดคุยกับทางญาติของน้องมุก

เดี๋ยวต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ
มันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

คุณไปทำให้รถทรัพย์สินของคนอื่นก็เสียหายอีก